มาดูรายการต่อไปของทางไทยรัฐทีวีของเราดีกว่า

อกจากความซ่าความสนความน่ารัก
ของน้องที่มาร่วมแข่งขันแล้วเนี่ยนะคะ
ไปเจอความซ่าความสนของคณะกรรมการสุดหล่อ
อย่างคุณลำเพลินวงศกรกันหน่อย
โอ้โหคุณเห็นแล้วบอกเลยว่าร้องเสียงหลงเลยค่ะ
เพราะว่าวันก่อนกลับบ้านต่างจังหวัดไป

ปรากฏว่าคือได้แผลที่มือมาด้วย
เนี่ยค่ะแต่ว่าก็สปีริตแรงสุดยอดเลย
เพราะว่ายังคงมาอัดรายการร้องได้ยกกำลังซ่า

ทางไทยรัฐทีวีนะคะ เพิ่งไปว่านแหมาครับหมู่บ้านครับเราปลาปลานะครับปักมือครับ ปลาปักมือไปงมแหสิมันปักมือครับ มือก็เลยบาดเบิดชีวิตเราตอนเป็นเด็กมันอยู่อย่างนั้น แล้วตั้งแต่ตั้งแต่เป็นนักร้องมาเนี่ยมันมันบ่ค่อยได้เฮ็ดอิหยังสิครับ คือบางที ผมไป เอาเหรอค่ะ เออ
แหมาผมก็ปล่อยขึ้นเมื่อวานผมก็ปล่อยขึ้นแค่แค่ได้เฮ็ดซื่อๆมันมันเป็นความสุขนะครับ มันมันไปนำกันยากครับ เรื่องความรักกับการเฮ็ดงานของวัยรุ่นนะครับ
สำหรับผมผมว่ามันมันเลยเลยจุดนั้น